ตลาดวงการมวยที่จีนนั้นถือว่าตอนนี้กำลังโตมากนะครับ
แต่ว่าบัวขาวบัญชาเมฆครับที่ถือว่าเป็นนักมวยที่โด่งดังมาก
ในระดับโลกแล้วก็ประเทศจีนนะครับสามารถทำธุรกิจได้
ล่าสุดเนี่ยนะครับเจ้าตัวเนี่ยโดนเอาชื่อไปแอบอ้างครับ
ก็มีการลงนะครับในเพจของบัญชาเมฆยิมครับโพสต์เรื่องนี้กับการที่ถูกชาวจีน
คนหนึ่งครับละเมิดลิขสิทธิ์โดยใช้ชื่อบัวขาวบัญชาเมฆแล้วก็โลโก้ค่ายบัญชาเมฆ
พร้อมกับนำไปผลิตแล้วก็ออกวางจำหน่ายสินค้านะครับอย่างแพร่หลายนะครับ
ทั้งบัวขาวได้มีการจดลิขสิทธิโลโก้ใหม่ที่จีนแล้วก็ในต่างประเทศแล้ว
และกำลังจะมีการเปิดตัวในเร็วนี้ครับสินค้าที่ทางจีนนำไปโพสต์
เมิดลิขสิทธิ์นะครับทางค่ายบัญชาเมฆก็ได้ยกเลิกใช้โลโก้นี้ไปนานแล้วด้วยเช่นกัน
พร้อมกับมีการขอร้องให้กับแฟนชาวไทยช่วยกันแชร์ข่าวนี้ให้รู้ไปถึงเมืองจีน
และไม่แนะนำนะครับให้ซื้อสินค้าเหล่านี้โดยเด็ดขาดเพราะถึงเป็นการนำสินค้าที่ละเมิดลิขสิทธิ์ไปจดทะเบียนที่ประเทศจีนโดยไม่ขออนุญาตนะครับ
ก็เดี๋ยวติดตามข่าวนี้กันต่อได้นะครับแบบนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันครับ